เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของโบสถ์
อายุเก่าแก่กว่าร้อยปีคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าโบสถ์ที่เราอาจจะคุ้นตาเนี่ย
จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง
เป็นพุทธประวัติชีวประวัติของพระพุทธเจ้าที่สวยงาม
แต่ว่าอุโบสถเก่าแห่งนี้นะคะคุณผู้ชม

คือเห็นแล้วมันโบร่ำโบราณจริง
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
เราไปที่วัดบ้านโนนประดูกหมู่สามค่ะ

เข้าไปเนี่ยจะเจออุโบสถเก่าแก่หลังนี้แหละ

สังเกตฝาผนังอุโบสถนี้ก็จะเป็นปูนเก่าอืม

เงยหน้าขึ้นไปดูในขื่อเนี่ยก็จะเห็น
ว่าเป็นขื่อที่ทำด้วยไม้เก่าอีกเหมือนกัน

ข้างในค่ะคุณผู้ชมจะมีลายภาพเขียนฝาผนัง
บอกเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา
พุทธชีวประวัติของพระพุทธเจ้า
แล้วก็มีความสวยงามที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นความดั้งเดิมเป็นความโบร่ำโบราณหาชมได้ยาก
คือภาพแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้วข้างในเนี่ยเห็นไหมคะ
ก็คือจะวาดเหมือนเป็นฝีมือของศิลปินในยุคนั้น
คือยังไม่ได้มีความละเอียดละออหรือความประนีตอะไรเหมือนกับทุกวันนี้นะคะ

แต่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อทางศาสนาได้อย่างดีทีเดียวนะคะ
และนอกจากในวัดแล้วนะคะภายนอกของอุโบสถก็ยังมีภาพเขียนลายไทย
ซึ่งก็ทำให้เราเห็นถึงเรื่องความเชื่อทางศาสนา
อย่างเช่นทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำบาปตกนรก
แล้วก็มีภาพวาดสิ่งคู่อยู่หน้าประตูทางเข้าด้วยนะคะ
โดยพระครูอดุลธรรมสถิตวนุตตโทโสเจ้าอาวาสวัดเล่าให้ทีมข่าวฟัง
บอกว่าอุโบสถนี้สร้างมาตั้งแต่ปี สองพัน
ปีนี้ครบหนึ่งร้อยปีพอดีค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าโบสถ์แห่งนี้เนี่ยสร้างมาจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน
ร่วมแรงใจกันนะคะในการบริจาคเงินแล้วก็ร่วมแรงกันในการสร้างขึ้นมา
ในการที่จะใช้ในการประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา
พระท่านเล่าให้ฟังด้วยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมุงด้วยสังกษี

ต่อมาก็บูรณะมาเป็นกระเบื้องหล่อนคู่

หลังนี้ไม่ใช่แล้วนะเขามีหลังใหม่สร้างขึ้นมาทดแทน
แต่ข่าวดีคือล่าสุดทางสำนักศิลปากร

จะอนุรักษ์อุโบสถหลังนี้ให้เป็นโบราณสถานค่ะ
เป็นการยกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณวัตถุโบราณสถาน
แล้วก็กันพื้นที่เอาไว้เตรียมที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ของอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมาด้วย
นครราชศรีมานี่จริงวัดก็เยอะนะ